เห็นเขาร่อนจะย้ายที่อะไรอย่างนี้
เชอรี่บอกว่าเชอรี่เคยบอกว่าเชอรี่อยากขายเห็ด

จริงคุณผู้ชมคืออีกอาชีพหนึ่งที่ฝ่ายฝันคืออยากจะทำฟาร์มเห็ด

ใหม่ดาวิกานอกจากตอบคำถามของเพื่อนแล้วเนี่ย
เรื่องของตัวเองรอดอยู่หรือเปล่า
เรื่องของตัวเองก็จะแย่อยู่แล้วยังต้องตอบเรื่องเพื่อนอีก
นี่แหละที่บอกว่าหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิง
ลุงปลูกสตอเบอรี่สตอเบอรี่ราคาถูกเหรอช่วงนี้หรือยังไง
ทุกคนปลูกกินกันเองได้หมดแล้วตอนนี้
คุณซันนี่เขาเล่นภาพยนตร์ด้วยกันด้วยใช่ไหมล่ะ

สตอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีที่อร่อยนะ
อย่ามาโพสต์ในลักษณะแบบนี้แล้วก็มีแฮชแท็กว่าทีมใหม่ดาวิกาด้วยนะ
บอกว่าเหมือนในลักษณะที่ว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการบันเทิง
เวลาเห็นเด็กทำอะไรผิดควรที่จะให้อภัยและพูดคุย

อย่าไปต่อว่าจนปิดหนทางเด็กทำมาหากิน
ใช่อย่าต้อนคนอื่นจนจนมุม

โดยนางเอกพันล้านก็ชี้แจงถึงสาเหตุของการลืมให้เครดิต
บอกว่าเป็นเพราะว่างานในวันนั้นมันยุ่งมาก
แต่เดี๋ยวก่อนหลายคนก็บอกว่ามันยุ่งจริงเหรอในเมื่อคุณให้เครดิตของทุกคนได้
ช่างหน้าเป็นใครแฮชแท็กไปช่างผมเป็นใครคุณแฮชแท็กได้
แล้วทำไมแบรนด์ที่คุณใส่คุณจะลืมขนาดนั้นแฮชแท็กไม่ได้เหรอ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเองเขาว่ากันอย่างนั้น
แต่เธอบอกว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็โพสต์ภาพอีกครั้งก็ได้ติดแท็กถึงแบรนด์อาซาว่าแล้ว
แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องค่ะก็ได้ติดต่อไปที่ดีไซเนอร์ชื่อดังพยายามแล้วนะ
แต่ว่าติดต่อไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่าอีกฝ่ายไม่รับโทรศัพท์
แล้วก็เธอเองยังยืนยันนะคะว่าเธอภูมิใจแล้วก็ตั้งใจอย่างยิ่งเลยที่จะเลือกสวมใส่แบรนด์ไทยไปอวดโฉมในงานระดับโลกค่ะ
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่อง พอเกิดเรื่องขึ้นทางพี่ก้าวเองก็ได้โทรแล้วก็ส่งข้อความไป
แต่ก็ไม่ได้รับสายนะคะแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา
ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ข้อมูลที่แท้จริงคืออะไร แต่ก็ดูจากที่หลาย ๆ คนเขียนกันก็น่าจะเป็น เรื่องของการแท็กรูปค่ะ ซึ่งอันนี้ อา อืม
ต้องกราบขอโทษจริงๆในวันแรกที่ลงเนี่ย ไม่ไม่ได้แท็กลูกแต่งานเนี่ยค่อนข้างเขาเรียกว่างานมันถ้าคนที่ไปกับใหม่จะรู้ว่างานเนี่ยมีแค่ สองชั่วโมง
มากค่ะ แล้วก็พอเสร็จงานช่วงช่วงเย็นไปเนี่ยนะคะ
ใหม่ก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ลงรูปอาซาว่าอีกรูปรูปหนึ่งอะนะคะ

เพราะว่า ทำงานมาก็ได้ร่วมหลายแบรนด์

แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่าน
ก็ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ
ก็ถามว่าการไปครั้งนี้เราอยากใส่ชุดแบรนด์ไหน

เป็นคนเสนอว่าเราอยากจะใส่ชุดแบรนด์ไทย
แล้วก็พาคนไทยไปกับเราในครั้งนี้นะคะ
สุดท้ายนี้ ยังไงแล้วใหม่ยังภูมิใจนะคะ
เพราะว่าเสียงกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆค่ะ
นิด นึงมัน มีข่าวว่าเหมือนเรากับพี่ก้าวเองพี่ หมูอะ
พยายามแบบแก้ชุดอะไรอย่างนี้ไปแก้ด้วยตัวเอง

มันก็จะต้องมีลูกค้าที่จะต้องเห็นชอบด้วยทั้งหมดนะคะ
เธอก็ชี้แจงกันไปนะคะในเรื่องนั้น
แต่ส่วนที่ว่าปลูกสตอเบอรี่กันทั่วบ้านทั่วเมืองและมอบให้เธอเนี่ย

ไม่ว่าคนนอกเท่านั้นนะคนในวงการก็มี ทำเป็นเรื่องราวบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าแม่สตรอเบอรี่ไปแล้ว
เรื่องนี้ใหม่รู้สึกยังไงไปถามใหม่เลยค่ะ
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณค่าสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณค่า